นี่แหละครับพี่อ๋อมสกาวใจภูลสวัสดิ์ครับ
เป็นดาราอีกหนึ่งคนที่ออกมาแสดงออกชัดเจนเลยเรื่องการเมือง
และล่าสุดพี่อ๋อมเนี่ยโพสต์สะท้อนปัญหาเมืองกรุง
ไปกระทุ้งผู้สมัครผู้ว่ากทมครับกับปัญหาสายสื่อสาร
มันระโยงระยางพันกันยุ่งเหยิงเลยซึ่งสะท้อนปัญหาคุณภาพชีวิตคนกรุงเทพ
พร้อมกับแคปชั่นความเสี่ยงที่คุณสัมผัสได้ครับโอ้โห
มีหลายภาพหลายสถานที่เลยนะที่พบสายสื่อสารแล้วก็สายไฟ
ผูกพันกันแน่นราวเถาวันเลยคุณผู้ชม บางสายเนี่ยผูกไว้กับสะพานลอย
บางสายก็ห้อยย้อยต่ำลงมาเกือบถึงฟุตบาทอะ บางสายชำรุดอันตรายมากเลยครับ
ตอนนี้นะคะแม่อ๋อม
มาลงพื้นที่มาดูดีว่าเขาเก็บสายต่างหรือยังยังค่ะยังไม่
ได้เก็บใดๆเลยเหมือนเดิมเลยนะคะ ดูสิคะขยุกขยุยเต็มไปหมดผ้าอยู่กับราวสะพานลอย
อยู่ตรงปากทางรามคำแหงยี่สิบสี่ค่ะ นี่นะคะ ดู ยังพากอยู่แบบนี้เลยเออ
ยังไง แล้วเราจะปล่อยให้คนที่เดินข้ามสะพานลอยไปมาเนี่ย
ยงชีวิตกันอย่างนี้เลยเหรอคะ เก็บได้ไหม เก็บได้ไหมล่ะ
เป็นเสียงสะท้อนจากคนกรุงอีกคนนึงนะครับ
ที่ฝากไปถึงผู้สมัครผู้ว่ากทมว่าเก็บได้ไหมสายสื่อสารเนี่ย
ประเด็นนี้ครับมีผู้สมัครผู้ว่ากรทมคนหนึ่งมองว่าเป็นปัญหา
แล้วก็ยกเป็นประเด็นหาเสียงนี่คุณชัดชาติสิทธิพันธ์ครับ
ผู้สมัครอิสระนะครับมีการทำวิดีโอสะท้อนปัญหานี้
แล้วก็ชูนโยบายจัดระเบียบสายไฟฟ้าสร้างความปลอดภัยคนกรุงครับ
อีกหนึ่งคนก็คือคุณวิโรธลักษณะอดิศรผู้สมัครจากพรรคก้าวไกล
ก็หยิบเรื่องนี้มาหาเสียงเช่นกันขายฝันกับคนกรุงครับ
รื้อถอนสายสื่อสารสร้างกรุงเทพให้เป็นเมืองน่าอยู่ครับ ปัญหาของแต่ละคนก็จะไม่ได้รับ